คุณผู้ชมครับมีเอเย่นค้ายามรายใหญ่
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของตำรวจนะฮะ

แต่มีสายรายงานว่าเขาไปลักลอบเปิดโรงแรมอยู่กับแฟนสาว
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่วนที่กำลังกันเข้าไปจับกลุ่ม
จะเจอไหมเขาจะซ่อนตรงไหนไปดูครับ
ลงลง ไม่ต้อง ลง มึงตายได้อยู่ลงไป ลงไป ลงไปมึงตายเออ เอาเอาเอา ลงไป เอา ลงไป ลงไป ลง เอามา เอามามาตรงฟ้าปืนนี่ ไม่ต้อง มาลงมาเร็ว ลงไปคุยนี่ไปตาโอ้ไปตามึงตายเออ โอ้โห แล้วคุ้มคลั่งหนักมาก เนี่ยค่ะ เป็นไงล่ะ
คือตอนแรกไปเจอแต่แฟนสาวไงเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมฝ้ามันดูแบบไม่ปกติ
ก็เลยไปดูข้างบนนู่นไปหลบอยู่ฝ้าข้างบนนู่น

เป็นการปฏิบัติหน้าที่สนที่กำลังกันกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้า
ส่วนที่กำลังกันกับตำรวจสืบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ปิดล้อมนะฮะที่พักเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นโรงแรมรีสอร์ทแต่มันเป็นห้องติดๆกันแล้วรถไปจอดได้ นะครับแบบนี้ ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เพื่อไปจับกลุ่มนายอเนกพงศ์ชำนินวลหรือว่านายโออายุสามสิบห้าปี
คือในโอเนี่ยเขาเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่แล้วก็มีหมายจับสองหมายติดตัวเขามา
เจ้าที่ก็สืบตามอย่างต่อเนื่องแล้วพบว่ามาเปิดห้องกบดานอยู่
เปิดสองห้องติดกันพอผลักเข้าไปไปเจอแต่แฟนของนายโออยู่ในห้อง
ถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบว่าเอาแล้วโอไปไหนมากับใครยังไงโออยู่ไหนก็ไม่ตอบ
แต่แน่นอนนะฮะเขาก็มีสายมีข้อมูลมาแล้วก็พบพิรุษเพราะว่ามันมีเศษฝ้าเพดานตกอยู่ที่พื้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรอยู่ข้างบนไอ้เศษฝ้ามันต้องไม่ตกลงมาถูกไหม
เศษฝ้ามันตกที่พื้นแน่นอนครับพอเปิดฝ้าออกมาเห็นขาโออยู่ข้างบนนั่นแหละครับ
ก็เลยพยายามที่จะเอาตัวโอดลงมาเพราะเขาไปซ่อนอยู่ตรงนั้น
ตอนแรกขัดขืนไม่ยอมลงก็ต้องใช้ไม้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งไป
เถียงกันอยู่พักหนึ่งนะก็เลยลงมาแล้วก็โดนจับตัวเอาไว้นะครับ
สุดท้ายไปตรวจค้นนอกจากนอกจากจับตัวโอไว้แล้วก็ไปเจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนอีกยี่สิบเก้านัดรถเก๋งสามคันสร้อยคอทองคำสามเส้นแหวนหนึ่งวงโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
แต่ว่ายังไม่เจอของกลางเรื่องของยาเสพติดแต่ว่าได้โอนำตัวมาดำเนินคดีตามหมายจับต่อไปนะครับ